เรื่องการมาตรการคนกลับ อย่าใช้คำว่าติดขั้นตอนตรงไหนเลยนะครับ เราขอขอให้ทราบขั้นตอนด้วย วันนี้ก็อยากอย่างน้อยก็อยากจะบอกให้ครอบครัวได้อุ่นใจนะครับ เราก็มีแผนรับกลับแล้วนะพร้อมที่จะดำเนินการได้โดยทันทีนะครับ
เราพบผู้ป่วย เพิ่มขึ้นจากการตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้นนะครับตอนนี้ผู้ป่วยเนี่ย เราพบถึงรายที่สิบสี่แล้วนะครับ แต่ว่า ผู้ป่วยแปดรายแรกก็ หายแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้จำนวนผู้ป่วยที่เรา ให้การดูแลรักษาอยู่ก็ก็เท่าเดิม
เราตรวจเราก็จะยิ่งเจอ
เพราะว่านี่เป็นมาตรฐานสากลเป็นหลักสากล
เราไม่สามารถที่จะ ห้าม ผู้ป่วยให้เดินทางไปไหนมาไหนได้
และในขณะที่เดินทางผู้ป่วยอาจจะยังไม่แสดงอาการ
ขอยืนยันนะครับว่า กระทรวงสาธารณสุข เอาอยู่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคงจะเป็นข่าวไหนไป

หลังจากที่ทางสาธารณสุขนะคะได้ออกมาเพิ่มตัวเลขของผู้ติดเชื้อ แต่ว่าลักษณะการเพิ่มเนี่ยยังเป็นการเพิ่มใน
แล้วแต่อาจจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะ
หรือแม้กระทั่งคนที่ติดเชื้อแต่ว่ารักษาหายแล้ว
แต่ละประเทศตอนนี้นะคะหลายประเทศนะคะที่มีการติดต่อกับรัฐบาลจีน
แล้วก็เตรียมนำเครื่องบินนะคะไปรับคนของประเทศเขาที่อยู่ที่อู่ฮั่น
ที่อยู่ที่เมืองจีนหรือว่าเมืองที่อยู่ในภาวะเสี่ยงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นประเทศในแถบเอเชียด้วยกันยกตัวอย่างญี่ปุ่นนะคะ
หรือว่าประเทศในแถบตะวันตกก็เริ่มมีการวางแผนแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นไปถึงคืนนี้นะคะหรือว่าไปถึงภายในสัปดาห์นี้
ในขณะที่ประเทศไทยนะคะรัฐบาลก็ยืนยันว่า
มีแผนในการเตรียมไปรับคนไทยแน่นอน
แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้เห็นวันที่ชัดเจนว่าจะไปรับคนไทยได้เมื่อไหร่นะคะ
นอกเหนือจากนี้ค่ะในส่วนของเชื้อที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ในบางประเทศก็เกิดลักษณะของการติดภายในแล้วนะคะ
ไม่ใช่เกิดจากที่นักท่องเที่ยวกลับไปหรือเดินทางไป

ประเทศพบแล้วว่ามีการติดเชื้อภายในประเทศเขานะคะ
ยกตัวอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นนะคะก็พบคนขับรถบัสท่องเที่ยวก็ ก็ติด ก็ติดแล้วนะคะ
แล้วก็คาดว่าน่าจะมาจากการให้บริการในการเป็นคนขับรถบัสท่องเที่ยวนะคะ
แล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวจีนสองกลุ่มจากอูฮันนะคะ

เหนือจากนี้ที่เยอรมนีนะคะก็ยังมีผู้ชายอายุสามสิบสามปี
ตามประวัติคือไม่เคยเดินทางไปประเทศจีนนะคะ
แต่ว่ามีการเข้าร่วมประชุมของบริษัทคือทำงาน
แล้วคนที่เป็นฝ่ายฝึกอบรมเป็นผู้หญิงคนจีนค่ะ
ซึ่งจากการดูประวัติแล้วก็น่าจะเป็นจากการติดจากผู้หญิงจีนคนนี้
ทีนี้ในส่วนของประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะถามกันไปเรื่อยถามกันไปเรื่อย
เพราะว่าสาธารณสุขก็จะพยายามให้ตัวเลขที่เร็วที่สุดนะคะ
ว่าถึงตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง
แต่แน่นอนว่าในแง่ของการป้องกันสิ่งที่คนไทยทวงถามมากที่สุดคือ

ตกลงเราต้องปิดประเทศไหมตกลงเราต้องห้ามนักท่องเที่ยวก่อนไหมในระยะนี้นะคะ
แล้วจากการสแกนเนี่ยตกลงไม่เจอเลยเหรอไม่เพิ่มแล้วใช่ไหม
หรือว่าไม่มีการติดภายในประเทศแล้วใช่ไหม
วันนี้หนึ่งท่านจะคุยกันกับดิฉันนะคะ
อาจารย์เป็นผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
แล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษากรมการแพทย์และกรมควบคุมโรคด้วยนะคะ
รองศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์สวัสดีค่ะอาจารย์

เนื่องจากเห็นต่างประเทศเขารายงานแบบนี้
ยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นกับเยอรมนีที่เป็นข่าว
ว่าเขาก็เพิ่งจะเจอว่ามีการติดเชื้อภายในแล้วเนี่ยนะคะ
โดยที่ไม่ได้มีประวัติกลับมาหรือว่าเดินทางไปนะคะ
ตกลงประเทศไทยมีรายงานเรื่องนี้แล้วบ้างหรือยัง
หรือเอาแค่ต้องสงสัยก็ได้ค่ะ
เมื่อเย็นนี้ก็มีการดูข้อข้อมูลของหกรายที่เพิ่มขึ้น ค่ะ
หกรายที่เพิ่มขึ้นนี้เป็นกลุ่มที่อยู่ในอยู่ในครอบครัวหมดเลย
อยู่ในครอบครัวแสดงว่าอาจจะติดภายในครอบครัวของเขาเอง
หรือติดตั้งแต่ก่อนที่ออกจากบ้านเข้ามาที่มาเที่ยวตั้งแต่วันที่
ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือนักท่องเที่ยวชาวจีน

เพราะฉะนั้นเรายังไม่มีขณะนี้นะ
ยังไม่มี คนไทยที่สมมุติคนไทยที่เป็นคนขายของ
คนใกล้ทัวร์อะไรต่างๆ แล้วติดเชื้อยังไม่มีครับ ค่ะ
อาจารย์ค่ะที่ยังไม่มีเนี่ยมันสามารถอนุมานแบบไหนได้ไหมคะ
เช่น ยังไม่แสดงอาการก็เลยยังไม่ได้มีคนมาตรวจให้คุณหมอได้ตรวจนะคะ
หรือว่ายังไม่ได้รับรายงานหรือว่ามันจะมีจากสาเหตุอะไรได้ไหมคะ
คืออย่างนี้เรียนถามจากคนขี้กลัวว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอ
เพราะว่าเพราะว่าเรารับนักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นมากลับไปแล้วบางส่วนหรือกระทั่งยังตกค้างอยู่
ก็ก็เลยต้องถามคำถามแบบนี้ค่ะอาจารย์
สมมติว่าถ้าเผื่อมีคนคนคนที่เดินทางเข้ามาเที่ยว แล้วผ่านสแกนหรือไม่หรือไม่ผ่านก็ตาม ค่ะ
แล้วเราจับได้ว่าเขาติดเชื้อ นะครับ ค่ะ
พอเขาติดเชื้อปั๊บ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องย้อนกลับไป
ย้อนกลับไปอีกทีว่าที่เมื่อกี้คุณผ่านมาเนี่ยบนเครื่องบินเนี่ยมีใครนั่งข้างคุณบ้าง
เวลาผ่านด่านเนี่ยมีใครบ้าง
แล้วก็ที่สำคัญคือกลุ่มที่ใกล้ชิดกับคุณมากมากที่สุด
เราเรียกว่าผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
เสี่ยงสูงก็คือพวกนี้จะเราจะต้องมีการดึงกลับมาเพื่อจะมาตรวจมาตรวจเชื้อ
แล้วก็มีคล้ายๆเป็นระบบ ที่จะคัดกรองเขาว่าถ้าเมื่อเมื่อไหร่คุณเจ็บป่วยนะต้องมาหาเรา ค่ะ

เช่นยกตัวอย่างนะฮะยกตัวอย่างเขาไปพักที่โรงโรงโรงแรมไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ
ก็ยามเอยหรือ front ที่ทำงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับโรงเอ่อโรงแรม
พวกนี้เราถือว่าเป็นกลุ่มผู้เสี่ยงต่ำแต่ก็มีการให้ข้อมูลเขาด้วย
อาจารย์จนถึงณตอนนี้เวลาเราบอกว่าตัวเลขของเมืองไทยยังอยู่ที่หลักสิบเนี่ยนะ
คือคือเราเราเราดูแบบบวกยังคะคืออย่างเช่นนักท่องเที่ยวมาเขาสัมผัสกับใคร
ว่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงหรือกลุ่มเสี่ยงต่ำก็ตาม
อันนี้คือเราได้ได้ตรวจคนรอบรัศมีคนคนที่เสี่ยงยังคะ
ครับยกตัวอย่างเช่นถ้าทัวร์กรุ๊ปของเขาเนี่ยยี่สิบคน
แล้วเราเจอว่ามีหนึ่งคน กลุ่มที่อยู่ สิบเก้า คนนี่คือผู้เสี่ยงสูง
ต้องตรวจหมดเลยฮะต้องจับมาตรวจหมด
แปลว่าคนที่อยู่รอบยี่สิบนี้จะต้องถูกตรวจด้วยแล้วหรือยัง

แล้วแล้วยี่สิบคนนี้สมมุติยี่สิบคนนี้ไปพักโรงแรมนี้
เท่ากับว่าพนักงานของโรงแรมต้องถูกตรวจ ยัง ไม่
ยังครับเพราะว่าเขาเขาไปใกล้ชิดกับคนที่ยังไม่ได้เป็น
แล้วเราไม่ต้องรีบตรวจคนที่ใกล้ชิดกับเขาเหรอคะ?
แรงงานทำไม่ไหวเพราะว่าเขาเดินผ่านไป
อาจจะวันนี้ไปไปเยาวราชอย่างนี้
เขาก็ไปเจอกับคนเยอะแยะอย่างนี้
เราคงไม่ไม่สามารถที่จะดึงกลับมาได้

อันนี้อันนี้ถามบนพื้นฐานของคนที่รู้น้อยนะคะ
กลัวเยอะนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจเอามากๆเลยเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าณตอนนี้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนที่เดินทางมาก่อน
หน้าที่ข่าวมันจะใหญ่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
จากอู่ฮั่น หูเป่ยนะคะหรือว่าเมืองโดยรอบก็แล้วแต่
คืออย่างนี้ถ้าสมมุติเขายังอยู่เมืองไทย
เขาจะไม่ใช่เขาจะไม่ใช่กลุ่มคนที่จะจำกัดบริเวณเขาได้ใช่ไหมคะ

ขึ้นรถไปเที่ยวไหนไปเดินเที่ยวไหนไปกินอาหารที่ไหนช้อปปิ้งไหน

เราไม่สามารถใช้วิธีการปฏิบัติว่าอะ
เช่นเรามีเบอร์อะไรต่างที่เขาสามารถโทรได้
ถ้าไม่ถ้าไม่ค่อยสบาย

ที่เขาเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยไม่เกินเจ็ดวัน

ไม่เกินเจ็ดวันเพราะฉะนั้นไอ้ที่มาอยู่เป็นเดือนเนี่ยน้อยมาก
อาจารย์ค่ะกระทรวงการท่องเที่ยวนี่ได้รายงานหรือว่าได้ประชุมร่วมกันหรือยังคะ
เอาอู่ฮั่นก่อนคือคนที่มาจากอู่ฮั่นก่อน
ณตอนนี้อยู่ในเมืองไทย
เรามีตัวเลขชัดเจนไหมคะว่ามีอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้เนี่ยนะฮะเขาปิดเขาปิดเมืองเนี่ยนะฮะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่

แปด เพราะฉะนั้นยังมีกลุ่มทัวร์ที่มาก่อน

คือกลุ่มที่เพิ่มขึ้นหกลายเนี่ย
กลุ่มนี้คือกลุ่มที่เข้ามาก่อน
แล้วเราก็จับตรวจได้นะฮะ
แต่ถามว่ายังมีอยู่ทั่วไปไหม

แต่ก็มีระบบที่ในการที่จะจับนะฮะ
เช่นมีเบอร์ให้เขาโทรมีอะไรต่าง
มีการโทรกลับไปด้วยก็มีนะครับ
ตัวเลขของคนที่มาจากอูฮันตอนนี้
ถือว่ากระทรวงการท่องเที่ยว
หรือว่าต้องเป็นหน่วยงานไหนเรียนไม่แน่ใจค่ะอาจารย์

อาจจะเป็นหลักร้อยเป็นหลักพันหรือเป็นหลักหมื่น

ก่อนที่เขาจะปิดเมืองที่ไม่ให้คนมาเนี่ย
ก็จะไปที่สุวรรณภูมิดอนเมืองเชียงใหม่
เฉลี่ยแล้วก่อนที่เราตอนที่เขาจะปิดเมืองนะฮะ
วันหนึ่งประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คน นะครับ ค่ะ
แล้วก็ คาดการณ์ว่าตอนช่วงตอนช่วงตรุษจีน

แปด ปรากฏว่าเขาก็ปิดเมืองก่อนนะฮะวันที่ค่ะ
เพราะฉะนั้น หนึ่งพันสองร้อย คนเนี่ย ที่แต่ละวันเนี่ยยังตกค้างอยู่
แล้วตอนนี้เมื่อไหร่ที่ไม่มีไฟล์ทมา

เพราะฉะนั้นทางการของไทยเราก็ต้อง
พยายามที่จะหาไฟล์ทให้เขากลับด้วย

ใช่อาจจะลงที่เมืองอื่นแล้วเขาค่อยเดินเดินทางต่อไป
ตัวเลขถึงหลักหมื่นนะคะอาจารย์

หลักหมื่นหรือไม่เนี่ย มาถึงวันนี้เนี่ย
ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่ได้กลับไปแล้ว แล้ว

ทีนี้เราต้องเราต้องสแกนด้วยไหม

อาจจะไม่ใช่นครอูฮั่น
แต่อยู่ในหูเป่ยคือมณฑลเดียวกันเหมือนกัน

ครับณวันนี้เนี่ยก็มีรายงานมาจากเมืองต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นปักกิ่งนะครับ
เซี่ยงไฮ มี ฉงชิ่ง
หรือมีเมืองอื่นตั้งสิบกว่าเมืองนะครับ ค่ะ

ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขายังเข้ามาอยู่เนี่ย
เราจะตรวจเช็คทุกไฟล์ทที่บินมาจากประเทศจีน
ที่เข้าประเทศเราต้องมีการตรวจสแกนหมดนะครับ

สแกนเนี่ยเราตรวจไข้ เราไม่ได้ตรวจเชื้อนะครับ แล้วก็ไม่ได้ ค่ะ
ตรวจโรคด้วย เพียงแต่ว่า ถ้าเผื่อมีเชื้อมีโรคก็อาจจะมีไข้ นะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นจุดเริ่มต้น
ในการที่จะดึงคนที่เราน่าสงสัยออกมาได้

อาจารย์แต่ว่าที่อ่านข่าวมาเนี่ยบอกว่า
เชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ที่ว่านี้เนี่ย

อันนี้ที่ฉันเข้าใจข้อมูลถูกใช่ไหมคะอาจารย์

ถูกนิดนึง ผิดผิดเยอะเหรอคะอาจารย์ยังไง ถูกนิดนึง

มันจะมีทั้งเวลาก่อ
จะมีทั้งก่อมีอาการกับไม่มีอาการ
เพราะฉะนั้น เอ่อเขาติดเชื้อตัวนี้

โอกาสที่จะแพร่เชื้อเนี่ยเป็นไปได้แต่ต่ำ
เพราะ ว่าเขาไม่มีอาการเชื้อ ก็น้อย อ๋ อ
คนที่มีอาการมีโอกาสแพร่เชื้อได้เยอะ ค่ะ
แต่ถ้าเผื่ออยู่ในช่วงกำลังฟักตัว

กำลังอยู่ในระหว่างการฟักตัวเพื่อให้เกิดโรคขึ้นมาเนี่ย

จากการที่เป็นหมอทางด้านโรคติดเชื้อมา สี่สิบ ปีเนี่ย

ดังนั้นสังคมโลกขณะนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามพิสูจน์ว่า

ที่เชื้อตัวนี้เข้ามาอยู่ในช่วงของ

ซึ่ง สองถึงสิบสี่ วันเนี่ย

แล้วคนเราเนี่ยเวลาจะติดเชื้อเนี่ย

มีจำนวนเขาเรียกจำนวนของเชื้อด้วยเข้ามา

อาจารย์ค่ะเวลาเราพูดว่าเชื้อมากเชื้อน้อย

คือไอแค่เดียวเนี่ยมันสักกี่ตัว

มันมีอย่างนี้คือเวลาคน
คนไข้ที่มีอาการก็จะแพร่เชื้อได้

ก็ต้องถามว่าเขามีอาการแค่

เพราะเรามีคนคนไข้ของเราหลายคน
แค่เจ็บคอนะไม่ไอ
เมื่อไม่ไอไม่จามโอกาสแพร่เชื้อก็น้อยมาก

น้ำมูกละอองน้ำออกมาอะไรอย่างนี้คะ

แล้วก็มันไม่มีขาที่จะกระเด็นมาใส่

เชื้อต้องออกมากับน้ำมูกน้ำลาย
นะครับมากับเสมหะที่ไอจามออกมา

ก็มาติดตามร่างกายเสื้อผ้าเรา
บางครั้งถ้าเผื่อเราอยู่อยู่ใกล้อย่างนี้
อยู่ในระยะประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ย
มันก็ติดตามใบหน้าเรา

เพราะคันจมูกเชื้อเข้าได้

ไม่เป็นไร เชื้อมันใช้ไม่ได้ ค่ะ

เชื้อเนี่ยเขาอยู่ข้างนอกตัวคนได้นานไหมคะ

ว่ามีคนศึกษาวิจัยเยอะนะฮะ
ก็แล้วแล้วแต่สิ่งแวดล้อมนะครับ
ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เย็นชื้น

ในขณะนี้เนี่ยประเทศจีนเนี่ย

ร้อนแห้งแล้วก็ชื้นด้วยเหมือนกันนะ

โดนแดดเผาเนี่ยตายได้

ของไอ้ทางทางทางเดินหายใจเนี่ย

อาจารย์เชื้อเชื้อถ้าออกมานะคะ
ในประเทศร้อนอย่างประเทศไทยเนี่ยนะคะ

อาจจะเป็นชั่วโมงฮะ เป็นชั่วโมง อ๋อค่ะอาจารย์คะ

เพิ่งคุยก็ขอความรู้จากอาจารย์อาจารย์อมรนะคะคืออย่างนี้ค่ะคือ เย็นชื้นอันนี้ที่หูเป่ยที่อู่ฮั่นมีแน่ๆฤดูตอนนี้
ซึ่งมันมันก็จะง่ายต่อการแพร่ใช่ไหมคะ แต่นี้สมมติอะเราเราห่วงในประเทศเราก่อนอะสมมติประเทศไทยคือตอนเราร้อนแน่ๆนะคะแต่ ครับ

มัน มันพอมันแห้งมันจะยิ่งทำให้เชื้อแบบก็อยู่นาน
ไปไกลปิวไปไกลอะไรอย่างนี้ได้ป่ะคะ คือถ้าเผื่อเราจะ

จัยของดินดินฟ้าอากาศ เราพึ่งพายตรงนี้ของเราดีกว่า โอ้ง่ายกว่าแล้วล้างมือก็ง่ายกว่า นะเพราะฉะนั้นโอ้ยไม่ ค่ะ ง่ายกว่า อ๋อ อย่าคิดว่าแดดจะช่วย ให้
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเวลาใกล้ใครก็ไปนั่งเอาหน้าตากแดดเลยครับ

เพราะฉะนั้นการใส่หน้ากากก็เป็นการช่วยในระดับหนึ่ง
เช่นคุณต้องเข้าไปในกลุ่มคนที่เยอะ
ว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มคนเช่นมีทัวร์จีนเข้ามา
แล้วคุณเป็นไกด์ทัวร์คนไทยนะ
คุณควรจะใส่หน้ากากควรจะล้างมือบ่อย
เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณใกล้กับแหล่งที่มีโอกาสมีเชื้อได้

ไม่ว่าจะเป็นราวบันไดลูกบิดประตูที่จับตรงนั้นตรงนี้เนี่ยนะคะ
คือจริงแล้วก็สถานที่ต่างก็ต้องทำความสะอาด
ระหว่าง สถานที่ทำทำความสะอาดกับคุณล้างมืออันไหนง่ายกว่า ไหมคะ
หนูค่ะ อ่าอ่า ครับใช่ไหมครับ เช่นสมมติว่าผมยกตัวอย่างอยู่เรื่อยนะฮะ
ว่าเวลาที่คุณขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์ไปทำงาน
ถึงที่ทำงานคุณทำอะไรสิ่งแรก ชงกาแฟกิน
คุณต้องล้างมือก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของสุขอนามัย
ทำทำให้คุณเนี่ยปราศจากเรื่องเกี่ยวกับเชื้อโรคที่อยู่ตามมือ

เหมือนเหมือนกับคุยกับอาจารย์อมรเมื่อวานก็ มันดูชิวมากเลยนะคะ
ดูไม่ได้น่ากลัวแต่แต่ลักษณะตัวเลขของคนที่เพิ่มขึ้น
ว่าจะเป็นติดเชื้อหรือว่ามีอาการรุนแรงถึงขนาดเสียชีวิตก็แล้ว
แต่เนี่ยคืออ่านมาค่ะอาจารย์คือมันก็น่ากลัวตรงที่มันไปได้เร็ว
คำถามคือว่าถ้าเทียบกันนะคะขอความเห็นอาจารย์อีกท่านหนึ่ง
คือถ้าเทียบกันตอน สองพันเก้า สายพันธุ์ใหม่ตอนที่เป็น สองพันเก้า กับ สองพันสิบเก้า อันนี้เนี่ย
เอาสองพันสิบเก้านี้เนี่ยมีอะไรน่ากลัวกว่าในแง่มุมไหนไหมคะ
คือคือสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันเป็นข้อมูลที่ ที่น่ากลัวนะฮะคือมันเป็นเรื่องใหม่
เรายังไม่เคยรู้ไอ้ไอ้ธาตุแท้ของไอ้เชื้อตัวนี้มากนัก
เพราะฉะนั้นจริงเนี่ยเพิ่งผ่านมา สี่สิบ กว่าวันเองนะฮะ
เราก็รู้มากพอสมควรแล้วข้อ ข้อหนึ่งนะ ค่ะ
ข้อที่สองประเทศจีนเนี่ยคนไข้ของเขาเนี่ย
ตอนนี้ที่เขารายงานออกมา สองพัน กว่า สามพัน คนนะครับ
มีเสียชีวิตเช้านี้เนี่ยหนึ่งร้อยหกคน
ซึ่งคิดเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยนะก็ประมาณต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเทียบกับสมัยซาเนี่ยนะซานี่ สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังเอามาเทียบแล้วก็บอกรายละเอียดไม่ได้
แต่สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือว่ามันแพร่เชื้อติดต่อรวดเร็วไหม
สิ่งที่เมื่อกี้ท่านบอกมาคุณบอกมาว่าที่ประเทศเยอรมันกับประเทศเนี่ย
ที่เขาว่ามันมีการระบาดไปในกลุ่มคนที่ไม่เกี่ยวข้อง กับประเทศจีนเลย ค่ะ
อย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวแสดงว่าเชื้อเริ่มแพร่กระจายแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันที่เรากำลังเฝ้าระวังอยู่ด้วยเหมือนกัน
ค่ะอาจารย์ของเรายังไม่มีใช่ไหมคะ

ซึ่งถ้ามีทางการต้องบอกถูกไหมคะ

ต้องบอกนะคะไม่ไม่ต้องกลัวเราจะกลัวนะคะ

เดี๋ยวช่วงหน้าเราต่อสายคุยกับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่อู่ฮั่น
คุณผู้ชมค่ะคือน้องเขาก็ตามข่าวนะคะ
แล้วก็สถานทูตสถานกงศูนย์ก็ดูแลในแง่ของการประสานงานติดต่อเป็นอย่างดี
แต่เดี๋ยวเราลองเช็คหน่อยว่าอาหารเหลือกี่วันแล้วลูกเอ้ยนะคะ
แล้วก็อยู่กันยังไงเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ

อาจารย์เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะแทรกถามอาจารย์ระหว่างนี้นะคะ

ที่สถาบันเทคโนโลยีการเดินเรืออู่ฮั่นนะคะ

เขามีกันแปดคนนะคะแก๊งนี้นะคะ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้คุยก่อนเข้ารายการ
ก็ดูแล้วก็ดีที่มีเพื่อนอยู่ด้วยกันนะคะ
เพราะก็ยังร่าเริงยังยิ้มออกได้อยู่นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน

ก็คุณผู้ชมคะเขาชื่อเล่นตามนี้นะคะ

ทุกคนติดต่อกับคุณพ่อคุณแม่ทุกวันไหมคะ
ครับ

อินเตอร์เน็ตยังไม่มีปัญหาจนถึงตอนนี้เนาะ

สิ่งที่มีปัญหาที่สุดคือเรื่องอาหารป่ะคะ

น้ำครับ

ตอนนี้คือกลุ่มนี้เนี่ยอยู่กันแปดคนใช่ไหมคะ
เป็นหอพักในมหาวิทยาลัยเนอะ
น้ำดื่มที่นั่นเขาไม่ได้เปิดจากก๊อกใช่ไหมคะคอปเตอร์
ไม่ได้ เปิด ครับ ไม่ ได้เปิดจาก อ๋อเพราะ

แล้วตอนนี้อยู่กันแปดคนมีน้ำขวดเหลือเยอะไหมคะ

พอมีดื่มได้กันไปสักกี่วันคะอยู่กันแปดอยู่กันแปดชีวิตเนี่ย

อาทิตย์หนึ่งนี่ห้ามมีใครหิวเป็นปกติห้ามหิวกว่าปกติเลยถูกไหม

อยู่กันนี่มีใครเริ่มไม่สบายยังคะ
เริ่มมีไข้หรือเริ่มเวียนหัวมียังคะ

เราวัดไข้กันทุกวันครับ
คือระแวงกันเองด้วยใช่ไหม

แต่ว่าจริงๆแล้วทางทางมหาวิทยาลัยที่เราเรียนอยู่เนี่ยเขามีให้ความช่วยเหลือนักศึกษาที่นั่นอยู่แล้วด้วยไหมคะ
มีครับเขาให้ความช่วยเหลือ

ซื้อน้ำซื้ออาหารอะไรมา ให้ด้วยครับ

เป็นพวกเอ่อผักอะค่ะเป็นหัวหอมเป็นมันเป็นไข่อะค่ะ อ๋อ

พวกเราก็ต้องทำอาหารกันเองทุกมื้อใช่ไหมคะ

เขาให้มาเลยแบบทีเดียวเป็นสต๊อกเอาไว้แล้วก็อยู่ยาวๆหรือว่าเขาเอามาให้ทุกมื้อหรือว่าเป็นรายวันคะ แม่

เขาเลี้ยงคนทั้งหอพักเลยหรือเปล่าคะ
บางส่วนครับ บางส่วน อ๋ออย่างนี้
อย่างนี้ตกลงแล้วอย่างกลุ่มเราเนี่ยนะคะแปดชีวิตเนี่ยต้องทำอาหารเองสักกี่มื้อต่อวันคะ
จริงแล้วทางโรงเรียนเขาจัดให้เราสองมื้อต่อหนึ่งวันค่ะ

มีบ้างครับ อ่า คือ ใน
คือมหาวิทยาลัยเราเนี่ยนะคะแล้วหอพักเราอยู่ภายในมหาวิทยาลัยใช่ไหม

ซึ่งเราออกจากหอพักไปเดินในมหาวิทยาลัยรอบมหาวิทยาลัยได้ไหมคะ
ได้ครับแต่ไม่มีใครอยากออกไปครับ
เออเข้าใจคือไม่เกี่ยวกับรั้วมหาวิทยาลัยเนาะ อ่า
ตอนนี้สิ่งที่กังวลที่สุดค่ะกลุ่มเราที่คุยกันสิ่งที่กังวลที่สุดหรือว่าอยากได้รับความช่วยเหลือที่สุดเลยคืออะไรคะ

ไม่ใช่น้ำไม่ใช่อาหารแล้วเนอะ พากลับบ้านหน่อยใช่ไหม

ตอนนี้การสื่อสารล่าสุดเนี่ยนะคะทางกลุ่มคอปเตอร์แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยนะคะคุยส่วนใหญ่ที่คุยอย่างเป็นทางการเนี่ยคือคุยกับเจ้าหน้าที่ทูต ที่เมืองจีนหรือว่าคุยกับกระทรวงต่างประเทศจากไทยตรงเลยคะ
คุยจากทูตจีนค่ะ อ่า
ที่สถานทูตบอกไหมคะว่าเขาจะพาเรากลับบ้านได้สักประมาณเมื่อไหร่
สถานทูตไม่ได้บอกอะค่ะแต่วันนี้สถานทูตเขา ตรวจสอบรายชื่อ ของเรียนไทยดีนะ อืม
เขากะให้เราได้ไหมคะว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์กลับบ้านได้แล้วเขามีบอกบ้างไหมคะ

ไม่มีค่ะ อืม

คุณพ่อคุณแม่เอาสภาพจิตใจคุณพ่อคุณแม่บ้างเป็นไงบ้างคะ
ก็เครียดอะค่ะ แม่เป็นห่วงครับ
เนาะ อ่าอย่างนี้ค่ะ คือที่เมืองไทยเนี่ยนะคะ คือเวลานายกให้สัมภาษณ์ท่านก็จะบอกว่าก็มีแผนการอยู่แล้ว
แต่เอาล่ะอย่างที่พี่ถามไปก็คือว่าเราเราเองที่นั่นยังไม่รู้ว่าได้กลับวันไหนเนาะ
นอกเหนือจากนี้เขามีการเขาเขาแจกเขาแจกพวกอุปกรณ์ป้องกันอุปกรณ์ล้างมือหน้ากากถุงมืออะไรแบบนี้ไหมคะ
มีแจกครับแต่แมสเหลือคนละหนึ่งชิ้นแล้ว

แจกคือก็ใช้ยาวเลยใช่ไหม

คือเท่ากับว่าตอนนี้นะแปดคนนะ
คือไม่ออกจากห้องเลยในมหาวิทยาลัยเราก็ไม่ได้ไปเดินเลยแน่นอนซึ่งแปลว่าเราไม่ได้ไปร้านค้าอีกแล้วเลยใช่ไหมคะ
ครับ ค่ะ
เครียดไหม หรือพอโอเคเพื่อนอยู่หลายคน
ก็เครียดอะค่ะ เครียดนิดๆครับ เออแล้วเข
เขาบอกไหมคะว่าเขาจะเปิดเรียนเมื่อไหร่ที่มหาวิทยาลัย

ริงกำหนด จริงๆ กำหนดเข้าสิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะ สี่ กุมภา

แต่ตอนนี้เลื่อนไม่มีกำหนด อ่า

แบบเด็กไทยหรือว่าคนไทยในอู่ฮั่นหรือแม้แต่แบบขยายวงออกมาเป็นหูเป่ยก็แล้วแต่เนี่ยคือตอนนี้เนี่ยมีใครได้ข้อมูลบ้างว่าจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่

เอางี้นะคือนักข่าวที่เนี่ยก็ถามนายกถามรัฐมนตรีทุกวันเลยลูกยังไง เป็นกำลังใจให้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวข้อมูล ก็จะพยายามเร่งถามให้เนาะ อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามอะไรแล้วไม่ได้อยากได้อะไรทั้งสิ้นอยากกลับบ้านจบถูกไหม

เอาล่ะยังไงเดี๋ยวพี่ขอบคุณกลุ่มของคอปเตอร์แล้วก็ทุกคนก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญจะคุยกับอีกหนึ่งสายอันนั้นเหมือนจะอยู่คนเดียวอะนะยังไงขอบคุณทางกลุ่มนี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ

คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งสายอาจารย์ขาขออีกหนึ่งสายนะคะเราจะคุยกับ นักศึกษาอีกหนึ่งคนนะคะคนไทยไปเรียนปริญญาโทคณะพืชศาสตร์นะคะที่มหาวิทยาลัยเกษตร หัวหนงนะคะคุณไอซ์สิริชัยชัยมั่นคง คือกลุ่มกลุ่มคอปเตอร์เนี่ยนะคะเขาจะมีกันแปดคนแล้วก็อยู่ในหอซึ่งเป็นหอภายในมหาวิทยาลัยแล้วเขาก็อยู่กันแปดคนนะคะแปดคนเนี่ยคืออยู่ห้องเดียวกันแล้วก็จะมีพื้นที่แยกเป็นครัวเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้ยังดีคืออย่างน้อย
กำลังใจใช่ไหมอาจารย์ มันเครียดนะออกจาก ออกไปไหนไม่ได้ ค่ะเมื่อวานคุยกับหนึ่งท่านนะคะคุณป้ายอันนั้นอยู่ไม่ได้อยู่ในอู่ฮั่นแต่อยู่ภายในหูเป่ยนี่แหละ นะคะในมณฑลนั้น ก็อยากกลับบ้าน สภาพอากาศด้วยนะคะขอคุยกับอีกหนึ่งคนค่ะคุณไอซ์สวัสดีค่ะ อืมใช่ อืม ไม่ได้ อืมอืม
ไอซ์อยู่คนเดียวหรือเปล่าที่มหาวิทยาลัยเป็นคนไทยคนเดียวไหมคะ
รวมตัวกันได้ไหมอยู่หอพักเดียวกันหรืออยู่ใกล้กันไหมคะ

เอาใหม่ค่ะเก้าคนในมหาวิทยาลัยหัวหนงนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราลองต่อไอซ์ใหม่นะคะคือตอนอาจารย์แอบถามอาจารย์ระหว่างนี้ค่ะ
พอมีกะคร่าวๆได้ไหมคะว่าเด็กไทยคนไทยเราได้กลับบ้านสัก เจ็ดวันสอง อาทิตย์ อ๋ออ๋ออันนี้
เป็นนโยบายของระดับสูงนะฮะ ผมก็คิดว่าเขาเขาอยากกลับเป็นเพราะว่าความเครียด
เหมือนกับ คณะทัวร์จีนที่มาเวลามาป่วยอยู่บ้านเราเขาก็อยากกลับ
เพราะว่าคุยกันก็ไม่เคยรู้เรื่อง อาหารก็ก็ไม่ถูกปากแต่นี่เขาไปหลายเดือนแล้วยังพอว่า
นะครับเพราะฉะนั้นเขาเองเขาก็อยากอยากกลับตอนนี้ประเด็นก็คือว่าถ้ากลับมาแล้วเนี่ย
เราจะทำยังไงทางการแพทย์นะฮะทางการแพทย์ก็เหมือนกับ คณะทัวร์จีนที่เดินทางมาจาก จากอู่ฮั่นนั่นเอง
แต่ก็ต้องมีตรวจเช็คอะไรต่างแล้วก็ถ้าเผื่อมีไข้ก็จัดการเข้าโรงพยาบาล
ถ้าไม่มีไข้กลับไปนอนพักผ่อนที่บ้าน นะใส่หน้ากากใส่อะไรป้องกันตัวเอง
ค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อได้สายคุณไอแล้วขออนุญาตอาจารย์นะคะ

ไอซ์คะมีกันทั้งหมดเก้าคนที่มหาวิทยาลัยเกษตรหัวหนงใช่ไหมคะ
คนนี้ติดต่อกันได้หรือว่าเจอหน้ากันบ้างไหมคะ ได้ครับ
มีครับมีเจอหน้ากันบ้างครับผม
ทุกคนตุนของกินไว้สักกี่วันคะไอซ์คะ
ประมาณทุกคนอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับหนึ่งอาทิตย์นิดๆครับผมไม่เกินนี้
อันนี้คือเราซื้อตุนไว้เองหรือว่าทางมหาวิทยาลัยเขาแจกจ่ายให้นักศึกษาคะ

ไอซ์คะจนถึงตอนนี้เก้าคนเนี่ยมานัดนัดเจอกันบ่อยไหมหรือว่าต่างคนต่างอยู่แต่ว่าใช้ติดต่อกันทางโทรศัพท์
ส่วนใหญ่ติดต่อกันทางกรุ๊ปแชทนะครับเป็น WeChat แล้วก็บางทีก็
ถ้าบางคนเครียดหรือวิตกมากๆก็มาเจอกันบ้างครับมาคุยมาแลกเปลี่ยนอะไรกันบ้างครับ

ไอ้ที่ที่เครียดตอนนี้คือสภาพสภาพความเป็นอยู่หรือว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงที่มันทำให้เราเครียด
หรือว่าเรากังวลแค่เรื่องของการติดเชื้อเฉยคะ
ส่วนหนึ่งครับแล้วก็เรื่องถามว่าในการในเรื่องของอาหารนะครับมีกังวลบ้างครับ
เพราะว่าถ้า หลังจากหนึ่งอาทิตย์ไปนะครับเราไม่รู้ว่าอาหารจะมีเพียงพอไหม
แล้วก็ภายข้างนอกข้างนอกอะครับเขาจะมีขายอยู่หรือเปล่ากลัวมันจะหมด
แล้วก็ถามว่ากลัวติดเชื้อด้วยไหมอันนี้เรื่องนี้ก็ส่วนหนึ่งครับแล้วเป็นส่วนใหญ่ด้วย
ไอซ์ค่ะอันนี้พี่ขวัญถามว่าในในแง่ของคนที่อยู่ที่นั่นนะ
ข้อมูลจากทางการจีนไม่ว่าจะเป็นของมหาวิทยาลัยหรือว่าระดับเมืองก็แล้วแต่เนี่ย
เขาห้ามเลยไหมว่าไม่ควร ออกมาหรือห้ามออกมาคือพูดอย่างนี้เลยไหมคะชัดเจนเลยไหมครับ
ตอนนี้ทางมหาลัยประกาศประกาศแน่แน่นอนแล้วครับว่าห้าม
ตอนแรกก็จะคือบอกว่าพยายามที่อย่าอย่าออกไปข้างนอกครับแต่วันนี้ครับเมื่อวานระบุออกมาว่าห้ามออกไปข้างนอกครับผม
ไอซ์ตอนที่เราอยู่ที่อู่ฮั่นเนี่ยนะคะ
เวลาห้องพักที่เราอยู่ตามปกติมันติดเครื่องปรับอากาศหรือว่าเราจำเป็นต้องเปิดหน้าต่างเพื่อให้มีระบายอากาศไหม อ่ามี
มีเครื่องปรับอากาศอยู่ทุกห้องอยู่แล้วครับ
ซึ่งอากาศตอนนี้มันจะมันจะขมุกขมัวหน่อยเป็นอากาศหนาวแล้วก็มีฝนตกบางวันหรือเปล่าคะ

บรรยากาศมันก็ชวนคิดถึงบ้านมากเลยนะแล้วออกไปไม่ได้ด้วยใช่ไหม

ได้ติดต่อกับทางสถานทูตที่เมืองจีนไหมคะสถานทูตติดต่อมาบ้างไหมว่าคาดว่าเราน่าจะได้กลับบ้านกันเนี่ยอีกสักกี่วันคะ ครับ
ทางสถานทูตติดต่อมาแล้วครับ แล้วก็เขา พี่ๆทางสถานทูตนะครับ เขาพยายามรวบรวบรวมเด็กไทยที่อยู่ในอู่ฮั่นแล้วก็
มียังมีคนทำงานอยู่บ้างครับรวบรวมไว้ในกลุ่มแชทเดียวกันนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลทุกวันแล้วก็ในส่วนของ แจ้งว่ากลับบ้านเมื่อไหร่อันนี้ก็แจ้งนะครับ
แต่บอกว่าคือเราต้องรอครับ รอทั้งทางรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีนนะครับ เจรจากันให้ลุล่วงไปอะครับ
ค่ะไอซ์สมมุตินะอันนี้พี่ถามเผื่อนะคะซึ่งไม่อยากให้เป็นแบบนั้นคือถ้าสมมติอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วมันยังไม่ได้มีวันกำหนดชัดเจนว่าจะได้กลับเมืองไทยเนี่ยแล้วเรื่องอาหารเนี่ยทางมหาวิทยาลัยหรือว่าทางเมืองเขาเองเนี่ยนะคะมีบอกไหมว่าเขามีแผนสองไว้ให้ไหมว่าถ้าใครอาหารหมดแล้วซื้ออาหารไม่ได้เขา

ระหว่างโฆษณาแล้วก็ยังยังมีปัญหาเรื่องสัญญาณอยู่นะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพูดจบรายการให้ว่าน้องอยากได้อะไรแต่พอจะเดาได้ว่าอยากกลับบ้านไม่อยากได้อะไรแล้วตอนนี้อาจารย์คะสักเจ็ดวัน
อันนี้เผื่ออะเจ็ดวันเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะ
ถ้าเรานับตั้งแต่ที่เขาเริ่มมีการแพร่เชื้อที่อูฮันนะคะ
จนกระทั่งถึงบวกอีกเจ็ดวันตอนนี้มันก็ ตั้งเกือบสองเดือนนะคะ
คำถามคือว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เช่นจะพบ
จะสามารถคิดยาที่รักษาได้โดยตรงแล้ว
คนเริ่มมีภูมิคุ้มกันในระยะหนึ่งแล้ว
คือมันจะอะไรได้ที่ทำให้แบบผ่อนที่นู่นได้ถ้ายังถ้ายังกลับบ้านไม่ได้ค่ะ

ยาเนี่ยนะฮะ มีการคิดค้นตั้งแต่สมัยซาร์นะฮะเพราะว่าเชื้อมันใกล้เคียงกัน
แต่หลังจากที่เขาคิดค้นไปได้ระดับหนึ่งยังไม่สำเร็จนะ

พอซาสงบเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้พวกนี้มันพับฐานไว้ก่อนพับไว้
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย จะน่าจะมีการหยิบเอาตรงนั้นเนี่ยข้อมูลตรงนั้น
แล้วก็ องค์ความรู้ตรงนั้นออกมาปัดฝุ่นใหม่
เพื่อจะดำเนินการต่อผมเชื่อว่ามีแน่นอน
วัคซีนนี่ก็เหมือนกันนะครับวัคซีนนี่ก็มีการ เอ่อ เอาของเก่าเนี่ยมาลองปัดฝุ่นดูแล้วก็ทำต่อ
ผมเชื่อเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากทุกวันนี้ ก้าวหน้ามากเลยนะฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการศึกษาวิจัยเนี่ยเอาไอ้เชื้อตัวนี้เอาส่วนไอ้ที่มันกระตุ้น
แล้วก็ก่อโรคก่อภูมิคุ้มกันเนี่ยมาพาดพาดพาดแล้วก็ฉีดในหลอดทดลองก่อน
มันจะต้องลองในหลอดทดลอง แล้วก็มาลองในสัตว์ทดลอง แล้วถึงจะมาลองในคน
เพราะฉะนั้นกว่าจะสำเร็จเป็นปี วัคซีนนี้ต้องเป็นปี
วัคซีนเป็นปีไม่เป็นไรค่ะแต่ยารักษานี่คือ
ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะที่ที่จะได้แค่ภายในเดือนสองเดือนข้างหน้าเป็นไปไม่ได้เลย
คือตอนนี้คืออันนี้ก็อ่านมาค่ะอาจารย์คือตอนนี้ที่มีคนติดแต่รักษาหายเนี่ย
ก็คือรักษาตามอาการครับอาจารย์ค่ะคือเอาอย่างนี้นะคะ
แนวคิดหลักเนี่ยคืออันนี้ก็คือไข้หวัดชนิดหนึ่ง
เพียงแต่ว่ามันเป็นเชื้อตัวใหม่ที่ไม่เคยเจอใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเรารักษาตามอาการและบวกกับภูมิคุ้มกันของแต่ละคน
ถ้าสมมุติมันช่วยกันไหวเนี่ยนะคะยังไงก็หาย

กลุ่มเสี่ยงส่วนใหญ่แล้วจะยังเป็นผู้ที่สูงอายุร่างกายไม่แข็งแรง
เฉพาะมีปัญหาที่ระบบที่ปอดและทางเดินหายใจที่ฉันสรุปถูกไหมคะ
มีอื่นนะพวกโรคหัวใจ

หัวใจเบาหวานก็เหมือนกับคล้ายกลุ่มเสี่ยงของพวกไข้หวัดใหญ่

อาจารย์คะเวลาที่เชื้อมันระบาดไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ
เวลาที่เราบอกว่าเอาล่ะเชื้อสงบลงเองอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้ว่า
อย่างซาเนี่ยยังไม่ทันจะคิดยาได้เลยเชื้อสงบลง
คำว่าเชื้อสงบลงแปลว่าคือไม่ระบาดแล้ว
มนุษย์มีภูมิคุ้มกันมากพอที่รับมาแล้วไม่เป็นอะไรหรือยังไงคะ
ไม่ระบาดแล้วเนี่ยเพราะอยู่ดีมันหายไป
เขาก็ไม่เขาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันหายไปไหน

มันหายไปเลยนะครับซึ่งก็ไม่มีใครตอบได้ว่ามันสงบได้ยังไง
เขาเขาเลยมีความเชื่ออย่างมากเลยนะว่า
เป็นเพราะว่าต้นต่อของเชื้อเนี่ยอยู่ของซานะฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีการ ห้ามจัดการกินพวกชะมดอะไรต่าง
นะครับเพราะฉะนั้นต้นตอเนี่ยหายไป
เมื่อต้นต่อหายไปนะครับคนก็ติดเชื้อน้อยลงแล้วก็มีการควบคุม
เช่นใครป่วยก็รีบเข้าโรงพยาบาลเพื่อควบคุม
ก็เลยทำให้โรคมันหายไปแต่สาเหตุที่แท้จริงที่โรคซาเนี่ย
เมื่อประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ปีที่แล้วเนี่ยแล้วมันหายไปเนี่ย
นักวิทยาศาสตร์ยังตอบไม่ได้จริงนะฮะว่าสาเหตุที่แท้จริงที่มันหายไปเนี่ยเพราะอะไร
ก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระกันหน่อย
อาจารย์ตอนนั้นที่ซาสงบลงไปเองนี่กินเวลาเป็นสักกี่เดือนคะอาจารย์
เป็นเกือบข้อนปีปีเป็นปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งฮะ
อาจารย์ค่ะหมอหมอทั่วโลกเขาคุยกันไหมคะ
ฉันไม่รู้ว่ามันมีไลน์กรุ๊ปหมอทั่วโลกป่ะนะคะ
ก็แซวเล่นแต่อย่างน้อยหมอเนี่ยเขาติดต่อกันไหมคะ

ประเมินร่วมกันว่าน่าจะมีการระบาดเนี่ย

คนน่าจะเกิดการติดเชื้อประมาณเท่าไหร่
หรืออาจจะเผื่อไว้ว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว
คาดว่าอาจจะมีคนเสียชีวิตประมาณเท่าไหร่ทั่วโลกค่ะ
สำหรับโรคนี้เนี่ยนะฮะก็มีคณะนักวิทยาศาสตร์เนี่ย
เขาเรียกว่ามีการสร้างแบบจำลอง
ก็พบว่าในประเทศจีนน่าจะมีประมาณสัก แปดพัน ถึง หมื่น คน
แต่ตอนนี้เขารายงานมา สามพัน กว่า
แต่อันนั้นคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ

ในบ้านเราเนี่ยที่มีสิบกว่ารายเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เนี่ย นักวิทยาศาสตร์กับทางการแพทย์ของบ้านเราเนี่ย
ก็กำลังเริ่มสร้างแบบแบบจำลองอย่างนี้เหมือนกัน
เพื่อตอบว่าแล้วบ้านเราจะเป็นยังไง ค่ะ

ตอนนี้ที่มีเห็นชัดเจนนะฮะที่ฮ่องกงเขาก็มีแบบจำลองออกมานะครับ
ที่อังกฤษก็มีแบบจำลอง
ไทยกำลังเอาข้อมูลนี้ใส่เข้าไป
เพราะเดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์มันเก่งมากนะครับ
เขาสร้างแบบจำลองเสร็จแล้วก็เอาข้อมูลป้อนเข้าไป

ต้องเรียนให้ทราบว่าเป็นการคาดการณ์
ไปถึงขนาดว่าน่าจะมีคนไข้รุนแรงเท่าไหร่
คนไข้ที่อาการน้อยเท่าไหร่
แต่ว่าเขาไม่เอาว่าเสียชีวิตเท่าไหร่
เหตุผลคือการเสียชีวิตไม่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
มันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือในการดูเครื่องมือเครื่องไม้ในการดูของแพทย์ด้วย
ประเภทประเทศที่มีความเจริญทางการแพทย์แล้วเนี่ย
เราก็สามารถลากยาวจนกระทั่งคนไข้สู้เองได้หายได้

จริงๆแล้วเนี่ยเราเรามีเครื่องมือเครื่องไม้สำหรับพวกเกี่ยวกับรุนแรงเนี่ยพร้อม พร้อม ค่ะค่ะ
อาจารย์ค่ะแต่ถ้ายังไม่ป่วยแต่ว่าป้องกันเอาอย่างนี้นะคะ

เอาหน้ากากตอนเป็นหวัดธรรมดาก็น่าจะยากแล้ว

เจลล้างมือเจลล้างมือก็ขาดตลาดใช่ไหมคะ
คำถามคืออาจารย์คะมีอะไรใช้แทนสิ่งต่างเหล่านี้ได้บ้างไหมคะ

ไม่ว่าจะเป็นแบบครีมอาบน้ำปั๊มขวดหรือว่าเป็นก้อน
สบู่สบู่ธรรมดานี่แหละครับมันฆ่าเชื้อได้
อาจารย์น้ำน้ำเกลือน้ำเกลือน้ำเกลือเออน้ำเกลือค่ะอาจารย์เวลาล้างแผลน้ำเกลือได้ไหมคะ

สบู่แล้วล้างแผลมันล้างแผลชะให้สะอาด มันชะให้สะอาดนะฮะมันไม่ได้ฆ่าเชื้อ
แต่น้ำไอ้สบู่นี่ฆ่าเชื้อนะครับ
อาจารย์ถ้าสมมุติเราหาเราหาไม่ได้แม้กระทั่ง หน้ากากตอนเป็นหวัดนะคะ
เราแบบเราเดินเราเอาผ้าเช็ดหน้าปิดปากปิดจมูกอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราจะสูดเข้าไปได้ไหมคะ

แล้วแต่ว่าคุณป่วยหรือว่าคุณคุณเป็นป่วยหรือคุณเข้าไปใกล้คนป่วย
ถ้าเข้าไปใกล้คนป่วยคุณเอาผ้าผ้าผ้าเช็ดหน้า ปิดตรงนี้นะฮะ ผ้าเช็ดหน้าหรือแบบ ค่ะ
คุณปุดปิดจุดสำคัญของใบใบหน้าคุณ แต่ตรงนี้เขาเวลาไอมันติดมือคุณได้
คุณก็ต้องไปล้างมือ ล้างมืออะพอไหวพอไหวยังไงก็ยังล้างมือ ได้
คุณผู้ชมคะเรียนไม่แน่ใจว่าเราจะต้องคุยกันเรื่องนี้อีกหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าถ้าข้อมูลมาอีกแล้วยังมีความน่ากังวลเราคุยกันอีกก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ
แต่เท่าที่ฟังอาจารย์คืออย่างน้อยนะคะสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ก็คือ
ระวังร่วมกันแล้วก็ตัวเลขที่แท้จริงข่าวจริงเกี่ยวกับเรื่องของโรคนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้ไอซ์ก็พูดเหมือนกลุ่มของคอปเตอร์เลยค่ะ
อยากกลับบ้านไม่อยากได้อะไรอยากกลับบ้าน
วันนี้หมดเวลาค่ะอาจารย์ขอบคุณอาจารย์ทวี นะคะครับครับขอบคุณครับ

อีกสักครู่แท็บนิวโชว์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ